คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านจิกค่ะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
พระเป็นสิบรูปค่ะต้องวิ่งไล่ตามไล่จับคนร้ายค่ะ
คนร้ายคนนี้แอบย่องเข้าไปในกุฏิพระครับไปขโมยขนม
ขโมยอาหารขโมยน้ำอัดลมแล้วพระท่านจับได้
ก็เลยช่วยกันวิ่งไล่ตามจับเนี่ยค่ะ สุดท้ายพอจับได้ ครับ
พระก็เลยบอกว่าโอ้จะยังไงดีจะสงสารก็สงสาร
แต่ว่ามาก่อเหตุแบบนี้มันก็ผิดนะมันทำไม่ได้
คนที่ไปก่อเหตุเขาบอกว่าก็ตกงานอะครับ
ไม่มีสตังค์จริงจริงไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินเลยอ่า
แต่มาขอพระดีพระก็ให้นะคะอย่าไปขโมยกันแบบนี้ค่ะ
ที่วัดทิพยรัฐนิมิตรหรือวัดบ้านจิกถนนนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ช่วงสายสายวันนี้เองค่ะคุณผู้ชมคนร้ายไปขโมยของในกุฏิพระนะคะ
พระเป็นสิบรูปเลยนี่ค่ะโอ้โหวิ่งไล่ตามจับคนร้ายอะ
แล้วก็แจ้งตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะคะ
คนร้ายชื่อนายอิทธิพลจำปาเรืองอายุยี่สิบหกปีค่ะ
เป็นคนในพื้นที่ตำบลหนองขอนกว้างตำรวจจับตัวเอาไว้ได้
ของกลางยังอยู่ที่ตัวอยู่เลยนะคะน้ำอัดลมขนาดหนึ่งลิตร
เอาไปต้องหกขวด ขนมข้าวที่ญาติโยมนำมาถวายพระ อืม
ก็ยังอยู่ที่ตัว พระปริยัติปภาธโรอายุสี่สิบเอ็ดปี
พระอนุชาอมโรอายุยี่สิบเก้าปีที่เป็นพระลูกวัดนะคะ
พระท่านก็บอกว่าตอนเช้าเห็นคนร้ายเดินเข้ามา
เดินมาหลังกุฏินะคะกุฏิแปด กำลังก้มม้วนสายไฟ
ตู้เชื่อมเหล็กกันอยู่ ก็โทรศัพท์ถามผู้รับเหมาที่มาต่อเติมกุฏิว่า
เอ๊ะ คนงานใหม่มาทำงานเหรอนึกว่าคนร้ายเป็นคนงานใหม่
เพราะพระท่านบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ ผู้รับเหมาบอกว่า
ไม่มีครับไม่ได้แบบรับคนงานอะไรมาใหม่เลย
พระท่านก็เลยเดินไปถามคนร้ายว่ามาทำอะไรอะ
คนร้ายเงียบไม่ตอบแล้วก็เดินไปที่สารา
ไปขอข้าวกินอืมจนอิ่มก็ได้กินข้าวนะคะครับ
จากนั้นค่ะคนร้ายเดินกลับมาหลังกุฏิแปดอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เข้าไปหยิบน้ำอัดลมไปหยิบขนมไปหยิบกับข้าว
แล้วก็เอาออกมาวางไว้ข้างนอก พระท่านก็ตะโกนถาม
ว่าทำอะไร คนร้ายตกใจค่ะวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
พระท่านก็วิ่งตามไปสิบรูปอะค่ะ
พระที่จำพรรษาอยู่ในกุฏิแปดกับพระที่อยู่ในกุฏิใกล้เคียง
เขาก็มาช่วยกันนี่วิ่งไล่ แสดงว่าไอ้นี่ไม่เช็คก่อนว่า
มีพระกี่รูปวิ่งไล่ตามค่ะ
คนร้ายบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าไปขโมยของกินในกุฏิจริง
เห็นประตูหลังกุฏิไม่ได้ล็อกสาเหตุก็คือตกงาน
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องไม่มีเงินซื้อข้าว
แล้วก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเคยเป็นสายลับของตำรวจปราบปรามยาเสพติด

เป็นสายลับของตำรวจตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ไม่รู้ยังไงแล้วก็บอกว่าตัวเองตกงาน
ไม่มีเงินก็เลยมาขโมยของอะค่ะ
ก็ไม่รู้ที่อ้างเป็นสายให้ตำรวจเนี่ยอ้างทำไมแต่หลังเกิดเหตุก็ต้องรวบตัวคนร้ายพร้อมของกลางไปสอบปากคำที่โรงพักเพิ่มเติมนะคะ
แต่พระท่านก็บอกว่าสงสาร สงสารคนร้ายเขาก็คงไม่มีสตังค์จริงๆ ทำไปเพราะหิวจริงๆก็ขอตำรวจได้ไหมล่ะว่าเออสงสารอะ อืม ครับ
ตำรวจก็เลยถ่ายรูปทำประวัติเอาไว้แล้วก็ปล่อยตัวไปพระท่านใจดีมากเลยนะคะของกลางที่คนร้ายเอาไปเนี่ยค่ะพระท่านบอกว่าอะงั้นก็เอาไปเลยแล้วกัน
เอาไปกินเลยน้ำอัดลมอาหารขนมที่ขโมยไปอะจะได้ประทังชีวิตแล้วพระท่านขอเลยว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกมาขอกันดีๆพระท่านก็ให้
คือมาขอข้าวกินพระท่านก็ให้กินใช่ไหมจังหวะเห็นกุฏิไม่มีพระอยู่อะจะขโมยของ ไม่มีเงินก็ต้องหางานทำใช่ไหมฮะ